คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของไข่ไก่หน่อยค่ะ
เราไปตรวจสอบเรื่องของราคาไข่ไก่มาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหราคามันแพงมากเลย
สมาคมผู้ค้าไข่ไทยประกาศปรับขึ้นราคานะคะ

หน้าฟาร์มเนี่ยราคาไข่ไก่ทุกขนาดตามร้านค้าทั่วไปจะปรับขึ้นแผงละ ห้าถึงหก บาทแน่

ราคาล่าสุดไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท

เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าราคาขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ค่ะ
คนที่ซื้อไข่กินเป็นประจำยอมรับเลยว่ามันกระทบกับเงินในกระเป๋า
ก็เลยอยากจะฝากสะท้อนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแก้ปัญหาให้หน่อยก็ขึ้นแผงหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก บาทได้

เมื่อกี้อะไรนะไข่ประยุทธ์เหรอ
เขาก็ตั้งชื่อตามนายกแต่ละรัฐบาล

ก็มีไข่มาเรื่อยนั่นแหละตอนนี้ไข่ประยุทธ์ก็ราคาเท่านี้
ฟังเสียงชาวบ้านดูค่ะ ว่าอันนู้นแพงอันนี้แพงหัวอาหารแพง
หมด แพงทุกอย่างเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่รัฐบาลเขาจะขึ้นเดี๋ยวเนาะเราก็พูดไม่ได้อะ พูดไปเขาก็ไม่ลดให้นะเอาจริงไหมล่ะ เขาไม่ลดให้ถ้าพูดไปแล้วลดให้ก็จะพูดอันนี้เขาไม่ลดให้เราอะ ใช่ใช่
ก็เลยต้องแพงต่อไปไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้น่าเห็นใจนะคะชาวบ้านบอกพูดไปก็เท่านั้น ครับ

อย่างเบอร์ศูนย์แผงละร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
แผงหนึ่งสามสิบฟองตกฟองละสี่บาทกว่านะคุณเขียนมาสอน
เพราะมันราคาแพงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
มีคนขโมยไข่เหรอเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายขับกระบะ
บรรทุกไข่ไก่สดเจ็ดสิบห้าแผงแล้วหนีไปเจ็ดสิบห้าแผงนะ
ถนนเทศบาลหนึ่งซอยสิบเจ็ดนะคะ ห้วยใหญ่บางละมุงชลบุรีค่ะครับ
มีลูกครึ่งไทยเวียดนามเป็นแม่ค้า วิ่งตาม อืม
รถกระบะนู่นไปแล้ว ตามไม่ทันเพราะแม่ค้าวิ่งตามแต่คนที่ขโมยขับรถกระบะไงคะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุคือเจ็ดโมงเช้าสิบเก้ากรกฎาคม
มีผู้ชายขับกระบะมาจอดหน้าแผงทำทีขอซื้อไข่ไก่
บอกเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ลูกค้าเจ็ดสิบห้าแผง
มาคุยเรื่องราคาต่อรองราคากันรวมแล้ว แปดพันหกร้อย บาท
ผู้ชายคนนี้ขนไข่ขึ้นรถแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเบิกเงินมาให้
เจ้าของร้านบอกไม่ได้อะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนี่
ถ้าหนีไปเลยจะทำยังไงครับคนร้ายบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวจอดรถทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเดินไปเบิกเงิน
กลายเป็นว่าอาศัยจังหวะที่ทางร้านเผลอค่ะ
แอบขึ้นรถสตาร์ทเครื่องแล้วขับหนีไปเลย ที่วิ่งวิ่งออกมาใช่ปะ หนูก็เดินเข้ามาเขาเดินเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาก็สตาร์ทรถออกไปเลย ใช่ค่ะ อืมทั้งหมดกี่แผงครับไข่ครับ เจ็ดสิบห้าแผงอ๋อเคยเจอ เจ็ดสิบห้าแผง
ไม่เคยเลยค่ะ อยากฝากตัวนี่เป็นลมเลยค่ะ อยากฝากเตือนอะไรบ้างครับพรุ่งนี้ ฝากเตือนว่าถ้าเจอแบบเนี้ยมากองไว้ตรงเนี้ยก็จริงแต่ว่าต้องเก็บตังค์ก่อนทีหลัง ต้องเก็บตังค์ก่อนยังไงก็ต้องเก็บตังค์ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเข้ามารูปแบบรูปแบบแบบไหน เคยเจอเขาบ้างเหรอครับ เคยเห็นหน้าเขาป่ะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่นะคะว่ากันด้วยเรื่องไข่ไก่ไหนๆ
ก็ไหนๆมาดูเรื่องของ น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง หนึ่งสิงหาคมนี้น้ำตาลทรายค่ะโดยบริษัทค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ขอปรับขึ้นราคา น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลกรัมขอปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทหรือว่าจากราคา ครับ ทำไมฮะ อ่า
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
โดยเฉพาะราคาพลังงานทำให้ต้นทุนค่าขนส่งเพิ่มขึ้น
ก็น่าสังเกตนะคะว่าตอนนี้ตามห้างสรรพสินค้าต่าง

ห้างเขาจำกัดปริมาณการซื้อน้ำตาลต่อครอบครัวแล้ว
เพราะประชาชนใช้น้ำตาลกันเยอะ
บางคนพอรู้ว่าจะปรับขึ้นราคา หนึ่ง สิงหาคม
ก็อาจจะซื้อไปเยอะไปกักตุนเอาไว้ เนี่ย
ก็เลยต้องจำกัดการซื้อน้ำตาล
น้ำตาลทรายก็เป็นส่วนผสมของอาหารหลายสิ่ง

มันก็ขึ้นกันเป็นทอดทอดไป